ติดตามข่าวกันต่อนะคะคุณผู้ชมเก้าโมงยี่สิบเจ็ดนาทีค่ะ
ช่วงนี้เนี่ยเราอยู่กับล่ามภาษามืออาจารย์ไพรวัลย์แสงสุนทรด้วยนะคะ
ใช่ครับคุณผู้ชมครับเราถามคุณผู้ชมไปตั้งแต่ต้นรายการนะฮะ
เรื่องของที่มีภรรยาหลวงเขาบุกไปงานแต่งสามีตัวเอง
กำลังแต่งงานใหม่อยู่ก็กลายเป็นเรื่องราวที่หลายคนสนใจ

เราถามไปว่าคุณผู้ชมถ้าคุณผู้ชมตกอยู่ในสถานการณ์แบบนี้
คุณจะแก้ไขปัญหานั้นอย่างไร
ถ้าคุณเป็นภรรยาที่มีทะเบียนสมรสคุณจะเอาไงต่อ
ถ้าคุณเป็นเจ้าสาวคนนั้นเนี่ยที่ไปแต่งงานซ้อนเขาคุณจะเอาไงต่อ
แล้วถ้าคุณเป็นเจ้าบ่าวคนนี้คุณจะเอาไงต่อ
ไม่มีแม่ของเจ้าบ่าวใช่ไหมแม่ของสามีฮะ
แม่ผัวแห่งชาติเอาไงต่อ

และช่วงนี้มาดูว่าแต่ละฝ่ายว่ายังไง
ใช่ค่ะโดยเฉพาะฝ่ายคนกลางคำว่าคนกลางก็คือต้นเหตุนี่แหละ
ที่ทำให้เกิดการแต่งงานซ้อนขึ้นมาก็คือฝ่ายตำรวจฝ่ายเจ้าบ่าวเนี่ยนะคะ
คือก่อนหน้านี้เราตามหาตัวโอ้โหตามหาตัวยากมาก
แต่สรุปสุดท้ายแล้วนะคะเราได้เสียงมาแล้วนะคะ
เป็นการพูดคุยกับทีมข่าวของเรา
และบอกว่าเป็นที่แรกด้วยเนี่ยนะคะสำหรับตำรวจหนุ่มรายนี้นะคะ

เขาบอกว่าคือเรื่องตอนนี้มันยังคงวุ่นวายอยู่
ขอให้สัมภาษณ์เป็นลักษณะเสียงก่อนแล้วกันเนี่ยนะคะ
เขาเปิดเผยแบบนี้นะคะบอกว่าความวุ่นวายที่เกิดขึ้น
ขอยอมรับผิดแต่เพียงผู้เดียวยืดอกรับผิดแบบลูกผู้ชายเลย
และขอร้องด้วยอย่าไปโทษอย่าไปด่าฝ่ายเจ้าสาวเพราะเขาไม่รู้เรื่องด้วย
ถ้าอยากด่าให้มาด่าเขาคนเดียวเพราะทุกวันนี้ทุกคนก็เครียดและอับอายมากพอแล้ว
ส่วนเรื่องจะกลับไปคืนดีหรือจะไปปรับความเข้าใจกับภรรยานะคะ
ข่าวของเราก็ถามไปเขาบอกว่าเรื่องมันบานปลายมาขนาดนี้แล้ว
ฐานะคนกลางอยู่ตรงกลางไม่เลือกใครทั้งสิ้น
แต่ทีนี้มีลูกสาวไงคะลูกสาวสองคนกับภรรยาคนแรกนะคะ
นายตำรวจนายนี้บอกว่าก็จะส่งเสียเลี้ยงดูตามหน้าที่ของพ่อต่อไป
ฝ่ายหญิงเลยครับ สำหรับเรื่องที่เกิดขึ้นน้องเปาบอกว่าเรื่องนี้เนี่ยไม่มีใครเกี่ยวข้องใน เรื่องที่มันเกิดขึ้นเราขอรับผิดชอบแต่เพียงผู้เดียวเลย ใช่ครับมันเป็นความผิดของผมคนเดียวครับ
เรามีอะไรอยากจะบอกจะขอความเมตตาจากสังคมไหมฮะ
คนเดียวเลยคือทางฝ่ายอื่นเขาไม่ได้รู้เรื่องเกี่ยวข้องด้วยเลยครับ เรา
จะกลับไปหาลูกหาเมียไหมพี่ถามจริง
มันมาถึงจุดนี้แล้วผมอยู่ขออยู่ตรงกลางดีกว่า เนาะ ไม่อยากทำ อ้าวครับผมเหมือนเดิมครับ อืมอืมอืม แต่ลูกนี่เราเรายังรักยังดูแลใช่ไหม สิ่งที่หมู่เปาพูดบอกว่าผมขออยู่ตรงกลางดีกว่า
เนี่ยเราก็ยังไม่มั่นใจนะว่าตรงกลางของหมู่เปล่าหมายถึงว่า ก็ยังมีไว้
ทั้งสองฝั่งไหมหรือยังไง เออเลิกไปเลยโอ้ก็ยังไม่ทราบ หรือว่าเลิกไปเลยทั้งสองคน อยู่คนเดียว
แต่ทีนี้ก็ต้องดูแหละเพราะว่าพอด้วยความเป็นตำรวจอะเนาะ
มันจะกระทบกับหน้าที่การงานแล้วจะต้องแบบโดนอะไรบ้าง

ใช่ค่ะเพราะว่าเขามีพรบระเบียบข้าราชการพลเรือน
แล้วก็มีพรบตำรวจแห่งชาติด้วยนะคะ
เรื่องนี้ไปถามผู้บังคับบัญชาค่ะพันธุ์ตำรวจเอกปฏิกรหานหัตถกิจ

บอกว่าตอนนี้เรื่องนี้อยู่ระหว่างการสอบสวน

ซึ่งหากพบว่ามีความผิดจริงจะมีบทลงโทษแน่นอน
ส่วนจะลงโทษแบบไหนขอเวลาในการดำเนินการก่อนนะคะ
ทั้งนี้พรบตำรวจแห่งชาติปี สองพัน
และระเบียบกตรกำหนดบทลงโทษความสัมพันธ์ชู้สาวไว้ดังนี้ค่ะ ค่ะ
ตำรวจที่ไปเกี่ยวข้องกับหญิงอื่นหรือชายอื่น
โดยที่ตนเองมีภรรยาหรือสามีอยู่แล้ว
เกิดเรื่องเสื่อมเสียกักขังสามสิบวัน
หญิงหรือชายที่ได้เป็นภรรยาแล้ว
หรือสามีไม่เลี้ยงดูจะถูกกักขัง สามสิบ วัน
จดทะเบียนซ้อนกักขัง สามสิบ วัน
ไม่เลี้ยงดูคู่สมรสและบุตรกักขังสามสิบวัน
ไม่ปฏิบัติตามข้อตกลงในใบสำคัญการหย่าความผิดครั้งแรกภาคทัน
ครั้งที่สองกักยามสามวัน
ครั้งที่สามและครั้งต่อไปกักยามสามวัน
และมีการพิจารณาตั้งคณะกรรมการสอบสวนเพิ่มเติมนะคะ
บทลงโทษที่อ่านไปทั้งหมดนี้ห้าข้อ
ขึ้นอยู่กับการสอบสวนของผู้บังคับบัญชาต้นสังกัด
และจะเป็นคนสั่งลงโทษตามระเบียบ
ทั้งนี้ส่วนราชการทั่วไปเนี่ยนะคะพรบระเบียบพลเรือนปี ห้าหนึ่ง มาตรา แปดสิบ
ข้าราชการมีชู้ถือเป็นการประพฤติชั่ว
หากถูกร้องเรียนอาจมีผลถึงขั้นไล่ออกได้
คือมีกฎหมายประมาณสองตัวที่ควบคุมอยู่
หนักทีเดียวจริงพ่อหมู่เปล่าเองก็เป็นตำรวจนะฮะ
ก็บอกว่าจริงแล้วก็ไม่คิดว่าลูกชายจะทำแบบนี้นะ
เพราะว่าก็เราเป็นตำรวจแต่เรารู้อยู่ดีอยู่แล้วว่ามันมีเรื่องของภาระหน้าที่
ในการรับผิดชอบต้องเป็นตัวอย่างที่ดีอะไรแบบนี้
ก็ไม่คิดว่าลูกจะมาทำแบบนี้ก็เสียเรื่องการงานไปด้วยนะครับ
ทีนี้ไปฟังฝั่งของคุณจอยกันหน่อยภรรยาที่ถือทะเบียนสมรส
ต้องบอกว่าคนเนี่ยเทคะแนนใจให้เขาเลยใช่จิตใจเขาแข็งแกร่งเหลือเกิน
บอกว่าจิตนิ่งมากแล้วก็แบบแฮชแท็กทีมเมียหลวงยืนหนึ่ง

เขาต้องการจะเอาทะเบียนสมรสไปแสดงตัวว่าฉันมีทะเบียนสมรส
ไม่ได้ต้องการจะไปพังงานเขานะ
แค่ต้องการอธิบายให้ฝั่งเจ้าสาวฟังว่าฉันเป็นภรรยาของเขาอยู่
ก็ถือเข้าไปพร้อมกับแม่สามีซึ่งแม่สามีก็กลายเป็นแม่ผัวแห่งชาติไปเรียบร้อย
คุณจอยบอกว่าตอนนี้ยังไม่รู้เอายังไงต่อเหตุการณ์มันเพิ่งจะเกิดขึ้น
ยังไม่รู้ว่าจะทำยังไงต่อไปเหมือนกันนะฮะ
ฟังเสียงล่าสุดว่าคุณจอยเขาอธิบายกับเรื่องนี้ไว้อย่างไรฮะ
ณตอนนี้ที่บอกนะคะว่ายังยังไม่ได้คิดเรื่องอนาคตยังไม่ได้คิดเรื่องอะไรสักอย่างหนึ่ง
เพราะว่าเมื่อวานนี้เหตุการณ์มันก็ชุนละมุนเนอะแล้วมันก็แบบตกใจอะ
คือตอนนี้ก็ยังไม่ได้คิดอะไรแล้วเจตนาเราตั้งแต่แรก
เราก็คือเราตั้งใจที่ว่าเราฟ้องเมียน้อยอยู่แล้วกับสามีเราก็ไม่ได้ดำเนินการอะไร
ก็เคารพสิทธิ์ในการตัดสินใจของเขาเพราะยังไงเราก็ยังยังต้องอยู่บ้านพ่อแม่เขาอยู่ดี
แล้วก็ลูกอยู่ดี ก็ยังใช้ชีวิตปกติทั่วปกติไปอะค่ะ
แม่ยึดความถูกต้องเป็นหลักค่ะแล้วแม่ก็คืออยู่ข้างเราตลอด
เผชิญแบบอยู่ด้วยกันมารู้ว่าสิ่งไหนผิดสิ่งไหนถูก
เราก็รู้เรา เหมือนเป็นแม่ลูกกันจริง เจอเรื่องทุกข์ใจเจอเรื่องความสุขมาด้วยกันตลอด
แล้วตอนนี้แม่ก็เหมือนบอบช้ำแบบจิตใจอะค่ะลูกชายทั้งคนอีกคนก็ลูกสะพ้ายอีกคนก็ลูกชาย

เรื่องเกิดขึ้นจนถึงณเวลานี้ติดต่อพี่เปาได้ไหมคะ

แล้วคิดว่าเขาจะกลับมาบ้านไหม อืม
ไม่คิดอะค่ะ ไม่ได้คิดว่าเขาจะกลับมา
ถ้าเขาดูอยู่จะบอกอะไรเขาคะพี่?
ไม่มีเรื่องอะไรจะบอกเพราะว่าเหมือนคุยกับเขาไปแล้วในงานแล้ว
แล้วก็คุยมากันมาตลอดแล้ว พยายามคุยแล้วเตือนแล้วว่าถ้าถ้าคุณจะทำอะไรไป
ยอมรับผลที่เกิดขึ้นนะ อะไรประมาณนี้ก็เหมือนคุยคุยกันไปแล้วมั่งแล้ว
นี่คือเคยบอกกับสามีไปแล้ว รวมถึงเคยบอกกับผู้หญิงที่เป็นเจ้าสาวไปแล้วด้วยเหมือน อืม ถูก

คือเหมือนกับแจ้งเอาไปแจ้งไปทางผู้หญิงนั่นแหละว่าอย่ามายุ่งกับสามีของฉัน
ให้ยุติสัมพันธ์นะที่เคยมีมาบอกไปตั้งแต่เมษาปีที่แล้ว หกสาม

หรืออะไรแบบนี้แต่ก็เตือนแล้วส่งสัญญาณไปแล้วแต่

ทุกคนก็เจ็บทุกฝ่ายแหละนะฮะแล้ว

คุณจอยแม่สามีคุณดีมากเลยนะ
ชาวโซเชียลยกไปให้เป็นแม่สามีดีเด่นแห่งชาติ

หนูก็เห็นด้วยเขาเหมือนแม่หนูจริง
เพราะว่าคุณแม่ยึดความถูกต้อง

ถึงแม้ฝ่ายชายเป็นลูกตัวเองก็ตามแต่แม่เขายึดความถูกต้อง

บอกว่าเอาจริงนะวันนั้นไม่เห็นนะ
ตอนที่แม่ไปตบหัวสามี
ยังไม่เห็นเพิ่งมาเห็นตอนเป็นคลิปทีหลัง
แล้วคุณคิดดูคลิปทั้งหมดลูกสาวเป็นคนถ่าย

แล้วมันมีคลินิกศัลยกรรมที่เสนอให้คุณจอยไปทำฟรีนะ

คือก็ได้คุยกันบ้างแล้วแต่ว่ายังไม่ได้ลงรายละเอียด

อันนี้ก็เป็นสิ่งที่มันเกิดขึ้น

พ่อก็เปิดเผยนะเกี่ยวกับลูกเขย

ตอนที่ลูกเขยเขายังไม่ได้เป็นนายตำรวจนะนะ
เขาเป็นคนดีก็ช่วยกันกับจอยนี่แหละ

นี่เขาไม่กินเหล้าไม่สูบบุหรี่ด้วยรู้ไหม
แต่พอได้มาเป็นตำรวจเท่านั้นแหละ

พูดได้แค่นี้ ทีนี้เรื่องผู้หญิงเนี่ยครับ

พ่อของฝ่ายหญิงพูดนะพ่อไม่ได้ว่าอะไร
เพราะว่าพ่อก็ธรรมดาลูกผู้ชายนะ

แต่พอมาถึงขั้นเหตุการณ์ที่เกิดขึ้น

แต่งงานกัน นี่สงสารนะ
พ่อสงสารลูกสาวก็คือคุณจอย
แล้วก็สงสารหลานทั้งสองคนมาก
ตอนนี้พ่อเติมบ้านเอาไว้

พ่อบอกว่ากลับมาเถอะ มาอยู่กับครอบครัวเราก็ได้อืม
พ่อต้อนรับลูกเสมออยู่แล้ว

บอกว่าคิดให้ดีทำผิดกลับตัวได้

มาหาพ่อมาขอขมาลาโทษกัน

พ่อคงไม่ยอมให้ลูกเขยนายตำรวจ

แต่ก็ไม่รู้ไงว่าท้ายที่สุดแล้วคือ
มันจะจบลงแบบยังไง นั่นน่ะสิ

มีคุณแม่ของหมู่เปล่าที่เข้าไปหาลูกชาย
ขณะที่นั่งให้พระท่านสวดให้สินให้พร
บ่าวสาวอยู่แล้วก็มีภาพจังหวะนี้คุณแม่ก็ผลักศีรษะลูกชายไป
จังหวะนั้นพระกำลังสวดให้สินให้พรหลายคนก็มีการตั้งข้อสังเกตว่าทำไมพระไม่หยุดสวด
ทำไมยังคงสวดต่ออะไรแบบนี้นะฮะเราไปพบกับพระครูสมุพงยศพลยาโนครับ
ท่านเป็นเจ้าอาวาสวัดท่าชัยกำลังสวดเจริญพระพุทธมนต์ให้กับเจ้าบ่าวเจ้าสาวอยู่เลย
จังหวะนั้นแม่ของหมู่เปล่าก็บุกเข้าไปผลักศีรษะลูกชายต่อหน้าพระอยู่
ท่านเจ้าอาวาสก็บอกว่าโอ้โยมตอนนั้นน่ะนะอัตมาก็กำลังหลับตาสวดมนต์สำรวมจิตเป็นสมาธิ
เพื่อให้เจ้าบ่าวเจ้าสาวเข้าไปได้ยินเสียงแววมาว่าเอ๊ะมันมีเสียงคนทะเลาะกัน
ดังขึ้นดังขึ้นอัตมาก็ลืมตาดูจังหวะไม่เห็นตกใจ
แม่เอามือผลักก็คือตบหัวไปแล้วอะนะ อ่า หัวสั่นเลยอะ
ตอนนั้นจะหยุดสวดก็หยุดไม่ได้เดี๋ยวจะล่มกันไป
ก็เลยตั้งใจตั้งสติสวดให้จบไป
จากนั้นก็เลยโบกมือให้แม่เจ้าสาวออกไปออกไปข้างนอกก่อน

ค่ะ สัมพุทเทอัทวีสัญจะทวาทสัญจะสหัสเกปัญจสัตตสหัสสานินะฮะก็ยังถึงบทนั้นพอดี ระหว่างที่อาตมาสวดไปก็ตั้งสมาธิ
ก็ได้ยินเสียงแว่วๆมากระทบที่หู เสียง จุ๊กจิ๊กจุ๊กจิ๊กก็เหมือนที่คิดว่าเด็กในบ้านน่ะเขาเถียงอะไรกัน
เสียงชักหนักขึ้นก็ลืมตาขึ้นมา
พอลืมตาขึ้นมาก็เป็นภาพอย่างที่ปรากฏไปในสื่อเมื่อวานนี้

ฟังก่อนว่าคนที่เข้ามามาตบเนี่ยเป็นใครเรื่องราวเป็นมายังไง

แม่ของฝ่ายเจ้าบ่าว เขาเป็นตัวแทนของลูกสะใภ้เขา
ซึ่งเป็นภรรยาภรรยาภรรยาหลวง แล้วก็หลานเขามาทวงสิทธิของความถูกต้อง
อันนี้อัตมาก็ต้องชื่นชมเขาด้วยชื่นชม แม่เจ้าบ่าวแม่ฝ่ายชาย
เพราะปกติเนี่ยคนเราเนี่ยส่วนใหญ่พ่อแม่จะเข้าข้างลูก
แต่อันนี้เขาไม่เข้าข้างนะเขาทำด้วยความถูกต้อง
ในเมื่อเราสวดไปแล้วเราจะมาจบกลางลำ
ทั้งที่เหตุเกิดเฉพาะหน้าเราเนี่ย ก็เสียชื่อพระ
ถึงยังไงยังไงก็เอาขอให้จบบทนี้ไปก่อนนะ
แล้วคอยเราค่อยคลายคลายมนต์ลงแล้วรีบสรุปให้จบให้ไวที่สุด
อันนี้ตั้งสติอย่างมั่นคงเลย
จิตฉันเนี่ยมุ่งฉันกำหนดกำหนดมนต์เนี่ยวิ่งเป็นตัวหนังสือเลย
สวดเนี่ยตัวหนังสือเนี่ยวิ่งอย่างกับโปรแกรมคอมพิวเตอร์เลย แต่ละท่อน
แต่ละท่อน พอได้ยินเสียงพอเราลืมตาม
ขึ้นมาเอ๊ะนี่มันอะไรกันเนี่ย
พอครูให้สัมภาษณ์ก็คือเห็นภาพเลยนะ
เป็นฉากเลยอะแต่ทีนี้ถามอะ
ถามเหมือนกันว่าเอ๊ะหลวงพ่อถ้าเกิดว่าหลวงพ่ออยู่ในสถานการณ์แบบนั้นน่ะ

พระครูท่านบอกว่าแม่เจ้าบ่าวทำถูกแล้ว

เพราะตามหลักศิลธรรมและคุณธรรมเนี่ย

คือเขาชื่นชมแม่เจ้าบ่าวที่ไม่เข้าข้างลูก

กลับพาสะพ้ายกับหลานมาทวงสิทธิ์คืนจากลูกตัวเอง
แต่เรื่องแบบนี้ท่านพระครูท่านบอกว่า

รับกิจนิมนต์ไปงานแต่งเป็นร้อยงาน

แล้วก็พระครูก็ฝากไปถึงทุกคนนั่นแหละ
บอกว่าศิลป์ห้าในการยึดถือปฏิบัติ

ทีนี้ก็เลยจะเตือนว่าไม่อยากให้มันเกิดเหตุการณ์แบบนี้กับคู่ไหนอีก
นี่เราฟังไปทั้งฝ่ายตำรวจแล้วใช่ไหม
ฝั่งภรรยาที่มีทะเบียนสมรสแล้วใช่ไหม
มาดูฝั่งเจ้าสาวที่อยู่ในงานแต่งกันหน่อยค่ะคุณผู้ชม
คือเธอบอกว่าตอนนี้นะเธอก็เล่าให้ฟังว่า
ที่ผ่านมาเธอรู้จักกับนายตำรวจคนนี้
แล้วเธอก็รักใคร่ชอบพอกัน จริง แล้ว ยอม ทำในสิ่งที่ผิด แข่งได้ไงไม่รู้ มีคน ไฟอยู่
จนมาถึงขั้นแต่งงานทีนี้เธออยากจะขอโทษสังคม
อยากจะขอโทษฝั่งภรรยาที่มีทะเบียนสมรส
อยากจะขอโทษพ่อแม่แล้วก็ญาติฝ่ายเธอ
เรื่องทั้งหมดเนี่ยขอรับผิดไว้คือเธอกับนายตำรวจ

ดงว่ารู้ตั้งแต่แรกว่าเขามีครอบครัวถูกไหม

เพราะว่าฝ่ายหญิงที่มีทะเบียนสมรสก็เคยเจรจากับเขาแล้วไง
คุณผู้ชมเดี๋ยวลองฟังเสียงเธอหน่อยค่ะ
บอกว่าที่ทำไปเนี่ยเป็นเพราะว่ารัก
แต่ก็อยากขอโทษจากใจจริงนะคะ
คือณวันนี้เนี่ยเราเราก็คืออยากจะบอกสังคมว่าเราเรา
เราเสียใจ ใช่ค่ะ หนู เสียใจ แล้วหนูก็ ขอโทษ ครับ แล้ว อืม
คือคือมันไม่รู้จะพูดยังไงพี่คือขอโทษขอโทษทุกคนเลย
ครับ แล้วตอนนี้เนี่ย ทางครอบครัวเราว่ายังไงบ้าง
ก็ก็เครียดอะค่ะ ครอบครัวก็เครียดทางญาติพี่น้องอะไรก็ ครับ
ก็เครียดค่ะ คือ ครับ
ส่วนตัวหนูเองหนูก็เครียดหนูก็เครียดอยู่นะหนูเครียดมากเลยแหละ
แล้วหลังจากนี้เราวางแผนชีวิตยังว่าเราจะทำยังไงต่อไป
ให้มันเป็นเรื่องของอนาคตเนาะพี่เนาะ ครับอืมณวันนี้ยังยังยังยังยัง
ยังตื้ออยู่ใช่ไหม ใช่ค่ะพี่คือมันจุกมันพูดอะไรไม่ออกเลย
ยังพูดอะไรไม่ออกแต่ก็ยอมรับผลของการกระทำทั้งหมดเนี่ยนะคะ
เธอบอกว่าที่ผ่านมาเนี่ยสองวันใช่ไหมเธออายเธอเครียด
แล้วก็ตอนนี้ก็กลายเป็นคนตกงานที่ร้านทองเธอก็คือให้เธอออกแล้ว
ครับ ซึ่งคุณผู้ชมทีมข่าวของเราเนี่ยนะไปที่บ้านที่จัดงานเนี่ยค่ะ
บ้านของเจ้าสาวนี่แหละตอนไปถึงเนี่ยนะก็เห็นว่ามันมีการเก็บพวกเต็นท์อุปกรณ์ต่าง
คือเขากำลังเก็บกันอยู่เลยอะค่ะแล้วพี่ชายของเจ้าสาวเนี่ยก็บอกกับทีมข่าวบอกว่า
ตอนนี้นะครอบครัวไม่พร้อมที่จะให้สัมภาษณ์จริงสภาพจิตใจของทั้งครอบครัวเลยมันย่ำแย่
คิดดูสิทั้งครอบครัวร้องไห้ร้องห่มติดต่อกันมาสองวันแล้วอะค่ะ
แล้วก็ไม่พร้อมที่จะพูดจริงสิ่งที่ทำได้ก็คือให้กำลังใจน้องสาว
ยังไม่รู้เลยต่อไปจะยังไงต่อเพราะว่าตอนนี้ฝ่ายชายเองก็ยังไม่ได้ติดต่อมาก็หายเงียบไปเหมือนกัน
และทางครอบครัวเนี่ยพี่ชายบอกนะยืนยันว่าไม่รู้เลยว่าฝ่ายชายมีภรรยาอยู่แล้ว
แล้วถ้าเกิดจะให้ขอโทษคือทางพี่ชายบอกว่าก็พูดได้ไม่เต็มปากคือไม่รู้ว่าจะขอโทษอะไรยังไง
เพราะว่าที่ผ่านมาไม่เคยรู้จริงว่าเขามีเมียอยู่แล้ว อันนี้เป็นฝั่งที่บ้านนะคะ
ทีนี้เราก็ไปคุยกับเพื่อนเพื่อนของเจ้าสาวที่ทำงานด้วยกันที่ร้านทองเนี่ย แหละค่ะ ครับ
แล้วเพื่อนบอกว่าไม่เคยรู้มาก่อนเลยนะว่าเพื่อนเขาที่เป็นเจ้าสาวเนี่ยไปแต่งงาน อ๋อ
เพราะว่าไม่รู้ว่ามีแฟนไม่รู้ด้วยซ้ำว่าคบกับใคร
คือต่อให้เป็นเพื่อนร่วมงานกันก็จริงแต่ก็ไม่ได้ถาม
เพราะว่าถือว่านั่นคือเรื่องส่วนตัวไม่อยากที่จะไปละลาบละล้วง
แต่พอหลังจากเกิดเหตุการณ์เนี่ยเธอก็เห็นข่าวนี่แหละเพื่อนก็เลยโทรไปถาม
ปรากฏว่าตัวเพื่อนที่เป็นเจ้าสาวน้ำเสียงก็ไม่ค่อยจะดีก็คงจะเสียใจ
ก็เสียใจแน่นอนแหละกับเหตุการณ์ที่เกิดขึ้น
เพราะว่าคงไม่มีผู้หญิงคนไหนที่อยากอยู่ในสภาพแบบนี้
ส่วนตอนนี้นะคะเพจของร้านทองที่ฝ่ายเจ้าสาวทำงานอยู่เนี่ย
ทัวร์ลงเยอะมากคุณทัศนัยคุณสุภาษราตั้งแต่เมื่อวานแล้ว
เพราะว่าคนไปคอมเมนต์ถามว่าที่ร้านเนี่ยจะทำยังไง
จะให้คนที่แบบไปเป็นน้อยเขาเนี่ยเป็นชู้เขาเนี่ยทำงานอยู่เหรอ
บางคนถึงขั้นบอกว่าถ้าฉันไปซื้อทองนะวันนั้น
เจอผู้หญิงคนนี้ที่เป็นเจ้าสาวทำงานอยู่อาจจะไม่ซื้อก็ได้นะ
จะแบรนด์เหมือนจะแบนกันไปเลยว่าจะไม่ซื้อทองร้านนี้
ใช่ทีนี้มันก็เลยส่งผลกระทบไงทางร้านเขาก็บอกนะ
บอกว่าเอาจริงไม่อยากให้เหมารวมคืออันนี้มันคือที่ร้านทอง
ต้องแยกให้ออกหน่อยเรื่องนั้นมันเป็นเรื่องส่วนบุคคล
แต่อย่ามาเหมารวมว่าพนักงานทุกคนจะเป็นแบบนี้มันไม่ใช่
นั่นคือเรื่องส่วนตัวและที่สำคัญไม่เกี่ยวข้องกับทางร้าน
ร้านนี้ยังให้มาซื้อทองได้เหมือนเดิมอยากให้ลูกค้ามาใช้บริการเหมือนเดิม
ก็ทางร้านทองที่ฝ่ายเจ้าสาวทำงานอยู่เนี่ยคือเขาก็ประกาศ
ตอนแรกประกาศให้พักงานถูกไหมมีมีคอมเมนต์ไปตอบคอมเมนต์เวลาคนมาถามเนี่ย ครับ ครับ ค่ะ
ก็จะมีแอดมินไปตอบว่าตอนนี้พักงานอยู่ตอนนี้พักงานอยู่
แต่ว่าล่าสุดก็คือประกาศแจ้งบุคคลพ้นสภาพการเป็นพนักงาน
คือให้พ้นสภาพตั้งแต่เมื่อวานค่ะ สิบเก้า กุมภาพันธ์เป็นต้นไป
และไม่รับผิดชอบต่อการกระทำใดๆทั้งสิ้นนับจากวันที่ให้พ้นสภาพความเป็นพนักงาน
สรุปคือตกงานเลยอะ ฝ่ายผู้ชายก็ต้องโดนทางวินัยกันไป ไล่ออกแล้วนะคะ
คือเหตุการณ์นี้ไม่มีใครไม่เสียใจครับพังกันทุกฝ่าย นะครับ ใช่